คุณผู้ชมคะเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะที่จังหวัดกระบี่ที่ริมหาดเนี่ยนะคะ
ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็ออกกำลังกายวิ่งอยู่ริมหาด ครับ
พ่อวิ่งนำลูกวิ่งตามลูกเป็นเด็กผู้ชายอายุเจ็ดขวบนะ
วิ่งตามพ่ออยู่ดีสุนัขจรจัดมาจากไหนไม่รู้ว่าห้าหกตัวมารุมขย่ำเด็กอะค่ะ
โอ้โหจนแบบเป็นแผลเวอะหวะเต็มตัวไปหมดนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยกันเนี่ยค่ะ
เด็กชายโนแลนเจสแอนเดอร์สันอายุเจ็ดขวบชาวอเมริกันค่ะ
วิ่งอยู่ริมหาดอ่าวเซี่ยวในอำเภอเมืองกระบี่นี่แหละ
วิ่งตามหลังพ่อหมาห้าหกตัวเลยนะเป็นหมาจรจัดมารุมกัดนะคะ
ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลส่งรักษาที่โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สาขาอ่าวนาง
ก็ถูกสุนัขกัดทั้งตัวเลยนะคะจุดที่หนักสุดเนี่ยแผลที่ใต้รักแร้ซ้าย
แล้วก็บาดแผลแต่ละจุดเป็นลักษณะแบบถูกกัดแบบฝังเขี้ยว

คุณหมอทำความสะอาดเย็บแผลก็สิบกว่าเข็มได้นะคะ
แล้วก็ต้องฉีดยาป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
บัตรทยักษ์ยาแก้ปวดแก้อักเสบแก้เชื้อฆ่าเชื้อเนี่ย
ฉีดยาหมดเลยเด็กเจ็ดขวบเนี่ยนะคะ
ว่าราชการจังหวัดกระบีประสุทธิ์จังหวัด
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปให้กำลังใจ
เยี่ยมน้องที่ถูกสุนัขกัด
คุณหมอบอกว่ายังต้องเฝ้าดูอาการสี่ห้าวันเลยนะคะหนูน้อยคนนี้
คุณพ่อคุณแม่พี่สาวน้องสาวเป็นห่วงมาก
จากการสอบถามว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
ทางครอบครัวเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ช่วงเช้าเนี่ยเด็กชายโนแลนวัยเจ็ดขวบคนนี้นะคะ
ก็ออกจากโรงแรมมาวิ่งออกกำลังกายวิ่งตามหลังพ่อ
ริมชายหาดอ่าวเซี่ยวที่อำเภอเมืองกระบี่
อยู่ดีนี่หมามาจากไหนไม่รู้
ตัววิ่งอยู่ริมหาดกรูมาเลยมากัดเด็กชายโนแลนด์เนี่ยนะคะ
น้องเขาก็ล้มพอล้มเท่านั้นแหละโอ้โห
ก็รีบแบบหมามาแบบรุมขย่ำรุมกัดจนแบบได้รับบาดเจ็บแผลเต็มตัวค่ะ
พ่อก็รีบมาช่วยไล่หมาไป
แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรมที่อยู่แถวนั้น
ประสานอบตหนองทะเลนำน้องส่งโรงพยาบาลนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่บอกว่า
ครอบครัวของเด็กชายโนแลนเพิ่งมาเที่ยวจังหวัดกระบี่เป็นครั้งแรก
เที่ยวเมืองไทยเนี่ยตั้งใจว่าจะอยู่เดือนนึง
อยู่กระบี่สองอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวไปเชียงใหม่อีกสองอาทิตย์
หลังเกิดเหตุครอบครัวคนเจ็บเขาบอกว่าก็เข้าใจดีว่าเป็นอุบัติเหตุ
ก็ชื่นชมเจ้าหน้าที่ไทยที่ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ว่าราชการจังหวัดก็สั่งการให้ประสุทธิ์จังหวัดลงพื้นที่แก้ไขปัญหา
สุนัขจรจัดริมชายหาดเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จังหวัดกระบีก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปตรวจสอบริมชายหาดอ่าวเซี่ยวก็คือจุดที่เกิดเหตุ
ถามว่ามีหมาจรจัดไหมเพียบเลยเจ้าหน้าที่บอกมันก็ไปนอนอยู่ตามร่มไม้ชายคาต่างอะ
นี่เจ้าหน้าที่ต้องใช้ลูกดอกเป่าไป
นี่ จับได้แค่สามตัวค่ะ ครับ แล้วก็เอาไปขังไว้รอดูว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า
เดี๋ยวที่เหลือก็จะจับออกจากพื้นที่ให้หมดนะคะ ครับ
นายเจริญศักดิ์เต็มชัยอายุสี่สิบเอ็ดพนักงานโรงแรมที่ไปช่วยเหลือเด็กชายโนแลนส่งโรงพยาบาลนะคะ
บอกว่าริมชายหาดตรงนี้ไม่ได้มีแค่หกเจ็ดตัวจับไปได้สามใช่ไหมคะตอนนี้
มันมีทั้งหมดเกือบสิบห้าตัวได้นะคะ แล้วก็เคยไล่กัดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาแล้วตั้งหลายครั้งค่ะ โอ้โห
แล้วก็ไปไล่กัดนักท่องเที่ยวที่กระบี่ก่อนหน้านี้ที่อ่าวนางเมื่อปีที่แล้วก็มีชาวฟินแลนด์ถูกกัดตอนนั้นอาการแบบสาหัสเลย
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ใช้วิธีทำหมันแล้วก็ปล่อยคืน
คือก็ไม่มีสถานที่ที่จะไปเก็บไปเลี้ยงมันเหมือนกันใช่ไหม
คือทำหมันก็คือไม่เพิ่มประชากรหมามาอีก
แต่ที่มีอยู่ที่ทำหมันแล้วมันก็ยังอยู่ไง
นั่นแหละคือปัญหาว่ามันดุร้ายเจอคนเจอเด็กแล้วไปไล่กัด